พาไปที่ตำบลคลองสะบัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่เนี่ยนะมีคนเขาปลูกกล้วยเอาไว้เป็นสวนเลย
บ้านไหนปลูกกล้วยคุณไม่ได้ทานหรอกค่ะเพราะมีขโมยค่ะปีนรั้วปีนกำแพงมาตัดกล้วยหายไปเลยขโมยขโมยกล้วย
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนะคะเต็มเต็มค่ะคุณกล้องเนี่ยจับภาพชัดเจนเลยขณะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังปีนป่ายขึ้นมาบนกำแพงของบ้านเลขที่สิบเอ็ด
ปีนมาแบบชัดเลยโอ้โหเต็มกล้องอะลงท้องรองเท้าเห็นหมด
แต่เรียกว่าชำนาญมากเห็นไหม
นำเครือกล้วยที่ตัดเอาไว้อย่าหนีบไว้ตรงหว่างขาก่อน
แล้วจากนั้นนั่งลงบนกำแพง

นั่งปั๊บแล้วปีนลงมา

ปล่อยกล้วยลงไปก่อนแล้วตัวปีนลงมา
จากนั้นก็หลบหนีหายไป
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณยายวันเพ็ญพิมพ์สุวรรณนะคะเนี่ยค่ะ

ช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
แล้วหลังเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ยลูกสาวเนี่ยถามกับคุณแม่เจ้าของบ้านเนี่ยว่าตัดกล้วยไปกินหรือเปล่า
มันหายไปเนี่ยยกเครือเลยคุณเห็นไหมเขาบอกว่าแม่บอกว่าแม่ไม่ได้ตัดเพราะว่ากล้วยเนี่ยมันสูงแม่จะไปตัดได้ไงนึกออกไหม
คุณดูต้นกล้วยต้นนี้มันสูงใหญ่มากลูกสาวก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะแม่ไม่ได้ตัดแล้วใครล่ะตัดก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
งานนี้ก็เลยพบว่าอะแน่นอนล่ะจ้ามีมือดีแอบปีนกำแพงขึ้นมาตัด ตัดออกไปแบบหมดเครือเลยอะค่ะ
ก็เลยไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านก่อน และปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้าน ก็ถูกขโมยตัดเครือกล้วยเหมือนกันจ้า ผู้ใหญ่ก็โดนจ้า ครับ ผู้ใหญ่ก็โดน
ก็เลยโอ้ปรับทุกข์กันสนุกเลยสิ ก็คือทั้งทั้งหมู่บ้านอะจะใช้คำนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะทั้งหมู่บ้าน
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็โดนบ้านไหนที่มีกล้วยแล้วมันออกเครือเนี่ยโดนตัดหมดเลยอ่ะคุณแล้วเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเป็นครั้งที่สองแล้วด้วยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินว่าคนในระแวกชุมชนก็โดน
ชาวบ้านบางคนทนไม่ไหวไงคะก็เลยติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ได้ได้ดูกันงานนี้เลยมีผู้เสียหายหลายรายเลยค่ะทางผู้ใหญ่บ้านเองก็บอกว่าอืมแล้วกล้วยบดชีที่เตรียมไว้จะทำยังไง
โอ้ยก็คงต้องรอรอรอปีหน้า ก็คือปลีกล้วยที่จะ ออกในงวดต่อไป อืม รอ ปีต่อไป หัวปลีต่อไปอ่าแต่ ว่าทางผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเดินทางไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็โอ้ย นานโอ้ก็อีก นานเลย นะ
เดี๋ยวจะนำภาพจากกล้องวงจรปิดอันเนี้ยเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะเพื่อให้ตำรวจเนี่ยติดตามหาผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายคือบางคนคิดว่ามันแค่กล้วย
แต่บางทีคุณนึกออกไหมการขโมยขึ้นบ้านไม่ว่าคุณจะขโมยกล้วยหรืออะไรก็แล้วแต่

งั้นต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะผมว่ามันไม่ใช่เรื่องกล้วยธรรมดา
มันไม่ใช่เรื่องกล้วยแล้วอะเพราะว่าขโมยกันจริงจังเลย
ใช่แล้วขโมยกันหลายบ้านหลายที่ ผู้ใหญ่ใช่ไหม ผู้ใหญ่ยังโดน หายหรือเปล่า ใช่
แล้วกำนันโดนไหม โอ้จะไปรอดได้ยังไง
โถนึกว่าจะพูดถึงในอำเภอ
ดิฉันอยากจะให้เรื่องมันจบตรงนี้ จะให้มันจบแค่ตรงกำนันก็พอแล้ว ให้มันจบที่ตรงนี้
ตำรวจจะได้รีบมาจับกลุ่มคนร้ายนะใช้หลักฐานตรงนี้แหละเป็น เป็นร่องรอยในการหาตัวคนร้ายนั่นเอง